Wow. Yeah. ผู้ชายในฝัน
เมื่อวานนี้เราก็ได้รู้แล้วว่าไทม์ไทยอะเขาเป็นใครมาจากไหนทำอะไรอยู่ บ้านอยู่ไหน ใช้น้ำหอมอะไร โอ๊ย
เกินไปไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะแต่วันนี้เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชม
จะได้รู้เลยว่าภายใต้ร่มผ้าของไทม์ไทยผู้ชายในฝันของสาวๆจะมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง ติดตามได้เลย ลุย
ขอต้อนรับสู่ช่วงผู้ชายในฝันนะคะนี่แล้วเราก็ยังอยู่กับนี่เลยน้องแทม
แหมหน้าตาดีใจอะไรขนาดนั้นคะคุณน้องเหมือนถูกหวยไงไม่รู้
คุณพี่ค่ะเมื่อวานคุณพี่พูดว่าอะไรคะ
ก่อน จบ ถูก ค่ะ ให้ไปดูใต้ร่มผ้า ไง
ไม่จบท้ายไว้แบบนั้นน่ะวันนี้น้องก็เลยตั้งตารอ
มาดูเร็วๆว่ารอยสักอยู่ตรงไหนบ้าง

ตัวเองเลย อะตรงนี้มีมีตรงนี้รูปอะไร

นะฮะ เลื่อนลึกลงมาหน่อยได้ไหม

เนี่ยตัวเองเนี่ยคือชื่นชอบรอยสักทำไมถึงอยู่ดีๆมาชอบรอยสักขึ้นมา เหมือน
เหมือนวัฒนธรรมแล้วก็เหมือนเพลงที่เราฟังด้วยนะครับ
แล้วก็ซึมซับมาเรื่อยแล้วก็แบบเฮ้ยมันสวยดี
ผู้หญิงล่ะผู้หญิงศักดิ์ได้ไหมแฟนคุณ

เฮ้ยสักขึ้นหน้าเลย เดี๋ยวก่อนใครไปสักที่หน้าผู้หญิงเนี่ย หน้า มี

สมมุติแบบว่าจะสักคู่กันกับแฟนสมมุติมีแฟนสักได้

ก็อาจจะเป็นเหมือนเรื่องหรือหนังอะไรที่เราชอบด้วยกันทั้งสอง

คือเขาเปลี่ยนไปเยอะนะจากแต่ก่อนอะ

เฮ้ย เปลี่ยน character มาก

โอ้แล้วคือยังไงอะแบบตอนแรกแบบจากใสๆ เกาหลี ใสๆ
อยู่ดีมาเป็นแบบว่าโตขึ้นดูแบบว่าแบดอะไรอย่างเงี้ย ก็จริง

น่ารัก ก็เลยปรับลุคให้เป็นแบบแนวนั้น

ไม่มีครับ อะ

ผมใส่หมดนะผมผมต้องแต่งตัวแบบเยอะไว้ก่อนอะ
วันไหนผมแบบใส่เสื้อยืดกางเกงขากางเกงขายาวตัวเดียวไม่ได้
ต้องแบบมีแจ็คเก็ตมีหมวก มี มีทุก อย่างคืออย่างน้อยต้องสองสามชิ้น

ไปเดินสยามชุดประมาณนี้ก็ต้องเดินครับ
เดินถ้าร้อนแดดเปรี้ยงก็เดินอย่างนี้ สยามฝั่งร้อนๆอะ เราเน้น

ใครชอบอะไรพวกนี้ก็ต้องแบบรองเท้า เขาจะ เยอะมาก รองเท้าเยอะ มาก แล้วนี่เราเราสะสมกับเขาด้วยไหมอะ เออ ก็
ถือว่าสะสมก็สะสม นะครับคือ โอ้โห ประมาณกี่คู่แล้วที่บ้าน เป็นร้อย
เกือบเกือบนะ เฮ้ย คุณเป็นตะขาบเหรอ ทำไมตะขาบ มีหลายคู่
แล้วมีคู่ไหนที่รักมากพิเศษแบบว่า

ถ้าแบบฝนตกมันใส่ถุงก๊อบแก๊ป

เลือกชุดไหมเวลาก่อนออกจากบ้านเราต้อง ใส่ชุดไหน อุ้ยกว่าจะออกได้ กว่าจะออกได้เป็นชั่วโมงครับ
ก่อนเวลาชั่วโมงกว่าเลยผมแต่งตัวนาน
แบบแต่งตัวเสร็จปั๊บออกมาดูกระจก

แล้วถ้าคุณมีแฟนแล้วแฟนแต่งตัวเยอะด้วยกัน

ขอจัดผมก่อน ไม่แล้วมีแซวไหม
เคยแบบมีแฟนแซวไหมว่าแบบเฮ้ยทำไมแต่งตัวเยอะอย่างเงี้ย

ผู้ชายปกติต้องแบบเออเร็ว
ผมเนี่ยทุกอย่างเร็วนะแบบอาบน้ำอะไรก็เร็วนะ

เลยผู้หญิงก็แต่งเยอะผู้ชายก็เยอะก็โอเคแล้วแหละเต็มจัดเต็ม จริงเหรอ ไม่หมดเวลาแล้วอะเธอ เอาเงินมาสิเดี๋ยวไปซื้อเวลาต่อให้ เอาอย่างนี้ดีกว่าคุณผู้ชม หมดเวลาอีกแล้ว หมดอีกแล้ว ยังไม่ต้องไปไหนนะ
อยากจะดูรายการย้อนหลัง

ใช่แล้วค่ะวันนี้เราทั้งสองคนลาไปก่อนนะคะ

อยู่ก่อนนะ ไม่ต้องอาบน้ำร้อนก็ไม่ต้องอาบหรอก
โปรดติดตามตอนต่อไป